กรณีที่เรารายงานไปบอกว่าเขากำลังค้นหาผู้ชายคนหนึ่งนะคะ
ที่เข้าไปหาของป่าแล้วก็หายไปนะคะ
บนป่าเขาแด่นปรากฏว่าก็ทำทุกวิถีทางแล้วค่ะระดมเจ้าหน้าที่มานะคะ
ปูพรมค้นหาแล้ววันนี้ญาติญาติก็ไปนิมนต์

ก็เชิญนิมนต์ท่านมาทำพิธีเปิดป่าเพื่อค้นหา
เพื่อที่จะให้เจอกับผู้ที่ศูนย์หายค่ะ
ญาติของนายเกษมค่ะคุณผู้ชม
นายเกษมเทพอำนวยอายุห้าสิบเจ็ดปีที่หายตัวไป
หลังจากเข้าไปในป่าบนเขาแด่น
เขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาน้อยเขาประดูกไปหาหน่อไม้
เขาก็นิมนต์นะคะพระสวัสดิ์โกสโร

คือเพื่อเป็นการให้ชุดค้นหาเนี่ยจะได้พบตัวนายเกษมโดยเร็วนะคะ
พระสวัสดิ์เนี่ยได้มีการระบุหูป่ามันกว้างมากเลย

พระได้ระบุจุดที่นายเกษมอยู่นะคะบอกว่าไม่ไกลจากหัวเขา
แล้วจะมีหินก้อนใหญ่เป็นจุดสังเกต
ซึ่งเขาบอกว่าจุดนี้เจ้าหน้าที่เขาเคยไปแล้วแต่ไม่พบตัว

เมื่อก่อนหน้านี้ก็เคยมีคนเข้าป่าไปเจอถ้วยชามในถ้ำแห่งหนึ่ง
หยิบออกมาก็เลยไม่สามารถที่จะออกมาจากป่าได้

ยกมือไหว้ขอขมาในลักษณะแบบเหมือนกับขอขมานะคะ
ถึงจะออกมาจากป่าได้ปลอดภัย
ก็เป็นความเชื่อที่ชาวบ้านเขาเล่าต่อกันมานะคะ
ว่าที่ร้อยตรีสารวุฒิจันวงในอำเภอวัดโบสถ์
แล้วก็หัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาน้อยเขาประดู่
แล้วก็หัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งเจ็ดแควร์
ร่วมกันประเมินตามจุดที่พระสวัสดิ์บอกนะคะดูพิกัดแล้วพบว่า
จุดนี้เนี่ยอยู่อีกฝากเขาตรงข้ามกับบ้านน้ำหัก
เขาก็จัดกำลังนะคะขึ้นไปในจุดนั้นนะคะ ไปสำรวจจุดนั้น
เหตุที่ต้องเอาชาวบ้านไปด้วยเพราะว่า
ญาติและเจ้าหน้าที่ทุกคนเชื่อว่านายเกษมเนี่ย
คืออาจจะเห็นเจ้าหน้าที่เดินค้นหาตัวเอง

เพราะว่าเขาแด่นอยู่ในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าไง
ก็อาจจะหลบซ่อนตัวอยู่แถวชะง่อนหิน
ก็ตรงนั้นมันมีจุดที่หลบซ่อนได้
คืออาจจะกลัวเจ้าหน้าที่กลัวจะโดนจับ
เพราะว่าพฤติกรรมของเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยจะสูงสิงกับใคร

ปรากฏว่าทีมค้นหาพบแล้วคุณเกษมเนี่ย
แต่ว่าเขาไม่มีลมหายใจแล้วค่ะ

ขอโทษนะคะคือคุณเกษมเนี่ยผูกคอตายอยู่บนต้นไม้
อยู่ในป่าเขตตำบลบ้านกลางอำเภอวังทอง

เป็นจุดที่ใกล้เคียงกับจุดที่พระสวัสดิ์ได้บอกเอาไว้เลย
ตอนที่มีการทำพิธีเปิดป่า
เจอแล้วค่ะแต่ว่าเป็นร่างที่ไร้ลมหายใจ
ก็ต้องขอแสดงความเสียใจ
กับญาติของคุณเกษมเทพอำนวยด้วยนะคะ

สุดท้ายก็ ไม่สามารถที่จะพาร่างที่มีชีวิตออกมาได้ค่ะ น่าตกใจ